ครับผม แล้วเราล่ะแล้วเรา
คือถ้าให้พร้อมก็พร้อมได้ครับ
แต่ว่า มันก็พร้อมอีกหน่อยก็ได้

ยังครับก็คงยังไม่เร็วนี้หรอกครับ
แต่ว่าผมว่าน้องที่น้องบอกก็คง

ด้วยอะไรหลายอย่างนะครับ พร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ย

จะไม่ได้ทำบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า
โดยรวมแล้วมันก็เป็นเรื่องของของงานอะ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
เป็นเรื่องแบบมีงานหลายอย่างที่มันต้อง

สักเท่าไหร่
เรายังไม่อยากบอกเรื่องปีอะ

เงินแล้วก็ทำอะไรหลายอย่างที่อยากจะทำ
ไม่มีครับยังไม่ได้ยังยังไม่ได้

ทุกคนก็พร้อมจะแสดงความยินดีกับเรานะครับ ก็

แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ

อ๋อทราบครับก็คุยกันตลอดครับ

กัน
ไม่ มาเล่าเล่า

ก็ไม่มีอะไรครับ

ไม่คุยเลยครับ พี่แดนบอกว่าอยากทำอะไรหลายๆอย่างล่าสุดถ่ายรูปกับพี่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

ถ้าวันเกิดผมคือผมกับพี่บีมเกิดติดกันนะครับ
ก็จัดจัดวันเกิดพร้อมกัน นะฮะ

ก็วันเกิดอะครับ
เจ็ดนี้ แฟนคลับเตรียมตัวกันบ้างไหม ก็

ก็มากันเยอะเลยก็ดีใจครับ
ว่าผมก็ไม่ได้จัดนานแล้วครับ

มา ผมก็ไม่ได้มีเพื่อนในวงการนะครับไม่ได้ไม่ได้มีเพื่อนในวงการเยอะเลยอะก็

ก็อยากอยู่กับพี่อยากอยู่กับอะไรเงี้ยครับแฟนๆอะไรเงี้ย ที่เหลือเขาก็เรียกร้องว่าอยากเห็นอยาก ใช่ครับก็ ก็ก็
ดีใจครับที่หลายๆคนคิดถึงกันอะไรเงี้ยครับถ้ามีโอกาสอะไรดีๆก็จะ ก็อาจจะเห็นอะไรแบบนี้
นี่เพิ่งเพิ่งคุยกันเป็นปีแรก

ขอบคุณนะครับ
จองเรื่องมาเหรอ
ใช่ไหม ไม่ใช่